ไปที่ยโสธรครับคนร้ายเนี่ยย่องไปตัดตัดศีรษะรูปปั้น
เจ้าหลวงเท่าหรือว่ายาพ่อ เท่า เป็นผู้ก่อตั้งเมืองยโสธรแบบนี้ ค่ะ โอ้
คุณผู้ชม กระทบความรู้สึกของคนยโสมากนะ พี่น้ำแข็งแล้วนึกภาพนะ
คนเป็นลูกหลานคนเป็นลูกหลานชั้นที่ห้าของเจ้าเมืองเยอะโสธร
อย่างคุณยายวาสนาอายุเจ็ดสิบหกปีเนี่ยโอ้โห ท่านอุตส่าห์บูรณะสร้างขึ้นมาใหม่ครับ
เนี่ยรูปปั้นเจ้าหลวงเท่าหรือว่ายาพ่อเท่าครับ แล้วก็บอกว่าคนร้ายเนี่ย
มากลางดึกเลยมาตัดศีรษะรูปปั้นหายไปแล้วยายเนี่ยมาเห็นภายหลัง
น้ำตาไหลเลย เพราะว่ารูปปั้นเจ้าหลวงเท่าเนี่ยรวมไปถึงหอมเหศักดิ์
เปรียบเหมือนที่รวมดวงวิญญาณของผู้ที่มาสร้างเมืองเยอะโสธรในยุคแรก
การสร้างขึ้นมาใหม่สร้างขึ้นมาแทนครับ เย็นเมื่อวานวันเดียวกันเลย หลังจากที่ตำรวจรับแจ้งเหตุก็ลงพื้นที่ตรวจสอบจน
ไปเจอศีรษะรูปปั้นเจ้าหลวงเท่าโอ้โหคุณผู้ชมคนร้ายมัน
ไปทิ้งอยู่ในถุงกระสอบ เอามาวางไว้ ในป่าย่าเยื้องๆกับหอ
มเหศักดิ์ห่างไปสิบเมตรเองใกล้ๆเลยคาดว่าคนร้ายอาจจะเกิด
กลัวความผิดขึ้นมาครับอาจจะสำนึกผิดก็เลยเอามาวางทิ้ง
ใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบหลักฐาน
ลายนิ้วมือแฝงเพื่อไปติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไป